ปีใหม่ก็ต้องมีงานเลี้ยงปีใหม่ใช่ไหมที่นี่นะฮะที่ฉะเชิงเซาเขาก็มีงานของบริษัทมีดนตรีมีนักร้อง
พนักงานคนหนึ่งพ่อบ้านใจกล้า ไปให้ติ๊บนักร้องเกิดอะไรขึ้นไปดูนะครับ ค่ะ
มือส่งให้ปุ๊บ หัวนี่ปืดไปนู่นแล้ว นี่ขนาดรองทรงสูงสั้นๆนี่ยังดึงอยู่นะฮะ
ลากไปนู่นเลย ท่านผู้ชมครับ ค่ะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคืนที่ผ่านมานี่เองนะฮะที่ฉะเชิงเซานะฮะ
คุณพลอยนะนักร้องที่อยู่บนเวทีเนี่ยเราถามไปว่าเกิดอะไรขึ้น
นี่คุณพลอยโพสต์เอาไว้บอก น่าจะเป็นน้องนะบอกแล้วพี่ฉันต้องทำยังไง
โอ้โหเอาเคลียร์ตรงติ๊บก่อน
ไอ้ทิปที่ไปให้นักร้องเนี่ยทิปเนี่ยเท่าไหร่
บาท อืมยี่สิบบาทยังโดนหยุมหัวขนาดนี้เลยเหรอคะ
มันไม่เยอะหรอกแต่ว่าแสดงว่าสงสัยมันต้องมีกรณีอะไรมาก่อนหน้านี้แน่เลยคุณพี่ท่านนี้เนี่ย
โอ้ทุกผู้ชมฮะ คุณพลอยบอกว่าเธอเป็นนักร้องบนเวทีนะครับ
บริษัทเนี่ยจ้างไปร้องเพลงงานเลี้ยงนะลองร้องอยู่
ภรรยาเขาก็เนี่ยฮะพอเอาติ๊บมาให้ก็หยุมหัวดึงอย่างนี้เลย
สาเหตุไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรเหมือนกันเธอก็ได้แต่งง

คุณพี่ผู้ชายท่านนี้อาจจะมีวิรกรรมมาเยอะ
คุณผู้ชมถามมาว่าแกยังมีชีวิตรอดอยู่เนอะ